กีฬาที่เขาถนัดลงไปแต่คราวนี้มีการเปลี่ยนชื่อนะครับซึ่งดรศักดิ์ชัยทัพสุวรรณครับประธานสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือว่า อีฟมา แล้วก็นายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
เป็นกุลคแมร์ว่าสาเหตุที่ไทยจะไม่ส่งแข่งก็ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ชื่อของการแข่งขัน
คู่มือและกฎิกาการแข่งขันต่างก็คัดลอกมาจากกีฬามวยไทยทั้งหมดเลยครับ
แต่ไม่มีหน่วยงานอย่างคณะกรรมการโอลิมปิกสากล แล้วก็สภากรรมการโอลิมปิกแห่งเอเชีย รับรองหาก
ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันก็ถือว่าเป็นการผิดระเบียบครับ
เรื่องนี้นายชัยพักศรีวัฒน์

ในเดือนพฤษภาคมที่จัดมวยในชื่อว่ากุลคแมร์
ขณะที่สมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
อย่างเป็นทางการว่าจะไม่มีการส่งนักกีฬาไทยเข้าร่วมการแข่งขันอย่างแน่นอน
โดยจะเก็บตัวนักมวยยาวไปจนถึงการแข่ง
ส่วนบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยไทยได้ออกมาโพสต์ว่า
เขานี่คือคนไทยนะครับเชื้อสายกุยนะครับ
ไม่ใช่เขมรนะครับตามที่ชาวกัมพูชาบางคนเนี่ย
ชอบเอามาอ้างบัวขาวเนี่ยมีเชื้อสายเขมร
ซึ่งบัวขาวมีคุณพ่อนะครับเป็นชาวอำเภอปรางกู่
จังหวัดศรีสะเกดแล้วคุณแม่เนี่ยเป็นคนสุรินทร์นะครับ
บัวขาวก็โพสต์ว่าคืนนี้ว่าด้วยเรื่องวิชาประวัติศาสตร์ชาติภัณฑ์
บัวขาวคือคนไทยนะครับเชื้อสายกุยไม่ใช่เขมร
ตามที่เข้าใจนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้บางทีก็เรียกเขาว่ากุยนะ
ตามเข้าใจคือชาวสวยก็เขียนยาวไปเลยนะครับ
เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เลยโอ้โหไล่กันมาผมก็อ่านตามไม่ทันเหมือนกัน
นอกจากนั้นครับเพจของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ
ได้โพสต์เฟซบุ๊คเป็นภาพที่บัวขาวกำลังไล่รำมวยไทยตามสไตล์
พร้อมแคปชั่นว่าศาสตร์และศิลปะมวยไทยนะครับซึ่งภาพนี้มีแฟนกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์ว่ากุนขแมร์นะครับทำมาเพจบัวขาวนี่ก็ไปตอบกลับว่ามวยไทยแฟนมวยก็มากดไลค์เป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ในโลกโซเชียลมีเดียยังมีการนำภาพศิลปะการต่อสู้อ้างว่าคนในภาพเนี่ยนะครับเป็น
นักกีฬากัมพูชาในประเภทศิลปะการต่อสู้โบราณนะครับ
เป็นการเคลมศิลปะการต่อสู้ของพวกเขา

ไม่ใช่นักศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชา
แล้วก็บอกว่าสัญชาติไทยร้อยเปอร์เซ็นต์

แม่ในปัตตานีเลือดใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ไม่เคยศึกษาเรียนรู้นะครับ
โบกตนะครับไม่เคยศึกษาเรียนรู้กุลคแมร์นะครับ
แต่ในรูปนี้นะครับเขากับน้องชายถ่ายที่หมู่บ้านช้างนะครับ
ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับประเทศไทยนี่เลย